การสะดอกกุญแจประตูห้องขัง
แล้วหลบหนีออกไปได้ทั้งสองคนเลย
นี่คุณวิธีการของเขานะ

เห็นกุญแจไหมฮะเห็นแม่กุญแจด้วยใช่ไหมฮะ

ในการสะดอกกุญแจจนสามารถที่จะเปิดได้

แล้วก็หลบหนีออกไปจากห้องขังของสพมะขาม
จังหวัดจันทบุรีอย่างง่ายดายเลยคุณดูสิ
คือสองนายเป็นคนที่ถูกจับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม
ก็คือนายนาบรินรณชิตหรือว่าแย้อายุสามสิบห้าปี
แล้วก็นายวิชิตหินขาวหรือกลิ้งอายุสามสิบห้าปี
ถูกจับกลุ่มในคดีร่วมกันลักทรัพย์รถจักรยานยนต์
หรือรับของโจรแล้วก็ถูกขังไว้นี่
โอ้โหแต่ทีนี้ฮะขังไว้สองวันปรากฏว่าน่าจะช่วงเช้ามืดนะคุณ

เพราะว่าตอนตีสี่วันนี้ตำรวจเดินไปตรวจดูห้องขัง
ตกใจสิครับเพราะว่าประตูเปิดอยู่ไม่เห็นผู้ต้องหาทั้งสองคน
ทีนี้ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูโอ้โหมันเก่งมากเลยในการสะดอกกุญแจ
นี่ดูสิคือพฤติการของเขาค่อยด้วยนะ

มันเป็นเหล็กแบบนี้ค่อยดึงค่อยเปิด

หลบหนีไปนะครับแต่ตอนนี้มีข่าวออกมาแล้ว
ว่าตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้แล้วหนึ่งคนคือนายวิชิตหินขาว

ไปก่อเหตุในพื้นที่มะขามในการขโมยรถจักรยานยนต์เวฟสีขาว
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ชชิงห้าเจ็ดเจ็ดสองจันทบุรี
และน่าจะขับหลบหนีไปยังพื้นที่จังหวัดระยอง

โอ้โหสองพื้นที่สองจังหวัดจันทบุรีระยอง
ในการที่จะจับกลุ่มตัวต่อไป
เพราะว่าทั้งสองคนมีประวัติการก่อเหตุในหลายท้องที่

และแน่นอนเก่งกาดขนาดนี้

เอามาขังครั้งต่อไปมันต้องล็อกยังไงดี
ต้องให้ตำรวจดูแบบว่าไม่ให้คลาดสายตาเลย
นี่คือโดนขังเพราะว่าไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์
แล้วพอออกไปจากห้องขังได้ก็ไปขโมยมอเตอร์ไซค์อีกนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดวันนี้นี่เองนะครับ